คราวนี้ไปจัดหนักกับอาหารบุฟเฟ่กันดีไหมคะคุณค่ะ

แต่ว่าบุฟเฟ่ครั้งนี้ราคาพิเศษพิเศษ

พกเงินไปสามสิบบาทก็อิ่มท้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พาไปกินบุฟเฟ่แสนอร่อยกันหน่อยนะจ๊ะ
อยู่ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ยายรังราคาประหยัดสามสิบบาทเท่านั้น
ยายรังเนี่ยชื่อว่านางสมคิดสารพิมพ์อายุห้าสิบสามปี

ซึ่งก็เป็นชาวบ้านในตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลนี่แหละ
ขายดิบขายดีค่ะคุณผู้ชมคนเข้าร้านตลอดทั้งวันโดยที่มากินอาหารบุฟเฟ่
มีหลากหลายชนิดคุณดูเอาละกันนะ
ผัดพริกผัดผักแกงเขียวหวานอะไรต่อมิอะไร
เอาใจคนที่ชอบกินเอาใจสายแรงงานเพราะว่าทั้งราคาประหยัดแล้วก็ตักไม่อั้นเลยที เดียว นะคะค่ะ ครับ
แต่ละวันร้านจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าทำกับข้าวรอลูกค้าวันละ สิบสามถึงสิบห้า อย่าง
คุณผู้ชมคะเรียกว่าทยอยเสิร์ฟถ้าอะไรหมดก็เติมเข้าไปใหม่ไม่ทำค้างเอาไว้จะได้สดอร่อยอยู่เสมอ ดีมาก
นี่ตักจากกระทะร้อนแน่นอนค่ะแล้วก็แน่น

เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีคุณค่ะ
ทุกโต๊ะนะนอกจากมีทิชชู่

ยังมีน้ำพริกปลา

น้ำปลาพริกให้พริกน้ำปลาไว้ให้ที่บนโต๊ะด้วย

ก็วาดรูปปลาแขวนไว้ใช่ไหม

สำหรับร้านบุฟเฟ่อิ่มละสามสิบบาทที่อุบล
เอาอย่างนี้ถ้าสิ้นเดือนคุณชนะไปร้านนี้รับรอง

ไปเนี่ยเขาบอกแล้วว่าตักมาแต่พอดีนะ
คือถ้ายังทานแล้วมันยังหิวอยู่

แต่ถ้าเล่นตักมาเยอะแล้วเหลือเนี่ยเขาปรับนะ

ทุกอย่างเขาก็มีต้นทุนเขาก็อยากจะให้เรากินให้อิ่มกินให้หมด
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปกินเหลือเสียของแล้วกันนะ